คุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้าน
กระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะคุณผู้หญิงเนี่ยเธออยู่บ้านคนเดียวตอนนั้นเธอก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะพร้อมกับไล่ผู้ชายคนนี้

ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะคะแล้วก็กับการที่ว่าเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้จุดประสงค์ของเธอคือตั้งใจโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยให้กับคนอื่นๆส่วนชาวเน็ตส่วนใหญ่ว่ายังไง
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยโชคดีมากที่ไม่ถูกคนบ้าข่มขืนหรือทำร้ายร่างกายโดยเฉพาะตอนที่เธอ
คุยเห็นไหมคะแง้มประตูไปคุยแล้วถ่ายคลิปผู้ชายคนนี้ไว้ ดีนะมันไม่กระโจนเข้ามากระโดดล็อกตัวทำร้ายร่างกายเพราะฉะนั้นทางที่ดีวิธีแก้คือถ้าเกิดเจอแบบนี้ควรที่จะล็อกประตูหน้าต่างให้แน่นหนาแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจ น่าจะปลอดภัยมากกว่าค่ะก็จริง ก็จริงนะ อืม อืม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับถ้าสมมุติว่าเขาแบบว่าหน้ามืดขึ้นมาเนอะเข้ามาบีบคอข่มขืน โอ้อันตรายมากเออ นะ นะ ตอนจังหวะที่แบบ กระโจนเข้าไป